ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแหม

เรียกได้ว่าปิดตำนานช่างแอร์ก็ได้นะ

ลักษณะคือตกงานไม่มีรายได้

กับไอซ์อีกสองกิโลกรัม

แน่นอนว่าคุณไปรับจ้างแบบนี้มันผิดกฎหมาย

ถูกว่าจ้างมาผมก็ไม่รู้ว่าไอ้กระสอบนี้
มันคืออะไรเอาแล้วทำไมคุณไม่ตรวจสอบอะ

ปกติเนี่ยเวลาเขาขนรับจ้างขนสินค้าเนี่ยเขาได้กัน
หลักหมื่นเหรอถูกไหม ใช่ไหมคะ เออมัน นั่นน่ะสิฮะ ก็หลักพันไหมล่ะเนอะ

คุณรู้ไหมว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไปตรวจพบ

คือเจ้าหน้าที่ทั้งกรมนจังหวัดสกลนคร

ตอนแรกไอ้ด่านเฉพาะกิจวัตถุประสงค์
คือตั้งใจจะไปสกัด
จับไม้เถื่อนคือคนที่ขนไม้เถื่อน
แล้วก็ของผิดกฎหมายต่างนะฮะ

จุดสามแยกกวนบุ่น

จังหวัดสกลนครตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ
รอยต่อกับบ้านกกอก กกตูมของอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ขับผ่านมาที่ด่านเจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอตรวจค้น
พอขอตรวจค้นคุณค่ะไปพบ กระสอบเมื่อสักครู่เนี่ยที่ถูกพาออกมาแล้วนะ
ถูกคลุมด้วยผ้าห่มที่ท้ายรถ

อ้าวถ้าบริสุทธิ์คุณทำไมเอาต้องเอาผ้าห่มไปปิดอะถูกไหมคะ ครับ

เปิดดูเอามีดกรีดดูกระสอบเนี่ยไปพบยาบ้าเจ็ดสิบมัดคุณดูนะ
ยาบ้าเจ็ดสิบมัตต์จำนวนสี่แสนเมตร
ไอซ์อีกสองกิโลกรัมถูกบรรจุไว้ในห่อชาสองถุงค่ะ แล้วคุณ

คนแรกชื่อว่านายสิริชัยอุนาพรม
อายุสี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดน้องบัวลำพู
คนที่สองชื่อว่านายมาโนธแสงปานอายุยี่สิบเจ็ดปี

ทั้งสองคนให้การบอกว่าคืออย่างนี้

มีคนรู้จักมาว่าจ้างให้ผมสองคนไปรับของที่จังหวัดมุกดาหาร

พอไปถึงจุดนัดหมายก็มีคนขนของมาใส่ท้ายรถผม
พอเรียบร้อยแล้วผมก็ออกมาทันที
โดยไม่ได้ไปดูว่าไอ้ของที่ใส่ท้ายรถคืออะไร
เพื่อที่จะนำของเหล่านั้นไปส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เจอด่านแล้วก็ถูกตรวจค้นแล้วก็สุดท้ายถูกควบคุมตัวแบบนี้นะคะ
ทั้งคู่บอกว่าเดิมทีมีอาชีพเป็นช่างแอร์
แต่ว่าเจอสถานการณ์โควิดสิบเก้าเศรษฐกิจซบเศร้า
ไม่ค่อยมีงานแล้วก็ทำให้ไม่มีเงินนะคะ
มีคนรู้จักมาจ้างให้ไปรับส่งของก็เลยรับงานทันที
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้กระสอบที่โดนจับ

หน่อยสิ เออแล้วทำไมต้องเอาผ้าห่มคุมอะแล้วผ้าห่มแบบคิกขุด้วยนะนั่นน่ะนะคะ
มีการตกลงค่าจ้างกันหลักหมื่นบาท
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินเมื่อส่งของเสร็จเท่านั้น
บอกแบบนี้ปกติคุณยอมเหรอ?
คุณยอมส่งของก่อนรับเงินเหรอ

อย่างน้อยต้องมีค่ามัดจำนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งสองคนพร้อมกับของกลาง

เขาก็บอกว่าที่ผู้ต้องหาให้การเนี่ย

คืออย่างน้อยก็คุณต้องไปทำให้ตำรวจเชื่อกับสารเชื่อนะ